หลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียววันนี้ตลอดทั้งวันหลายจุดหลายพื้นที่มีท้องฟ้าอึมครึมอึมครึมนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจากพายุลูกนี้จะส่งผลมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่บริเวณอ่าวตังเกียนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีทิศทางเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งโดยคาดการณ์ว่าจะค่อยเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดก็จะค่อยสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แล้วก็เคลื่อนไปอยู่บริเวณทางตอนบนของพม่านะครับ
นั่นก็หมายความว่าในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องจนถึงวันที่สิบแปดครับ
ก็จะเป็นช่วงที่คงต้องเตรียมรับมือกันหน่อยสำหรับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ด้วยการเคลื่อนตัวแบบนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ช่วงแรกกับช่วงที่พายุนั้นสลายตัวจะเป็นช่วงที่ฝนนั้นมีการกระจายตัวทั่วไทยนะครับ
แต่ว่าช่วงที่พายุมีการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งฝนส่วนใหญ่นั้นจะไปกระจุกรวมตัวกันอยู่แถวบริเวณใจกลางของพายุก็คือบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสาน
ถึงสี่ เมตรในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันหลังจากพายุสงบลงฝนก็จะลดลงไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์ในแต่ละ
พื้นที่ทั่วไทยเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ

โอกาสการเกิดฝนภาคเหนือฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ
เป็นร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่เลยทีเดียว
เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบ

ก็พบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่จะได้รับผลกระทบ

อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียต

โอกาสการเกิดฝนจะลดลงมานะครับ

อยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบ สี่สิบ ของพื้นที่ครับ

ก็จะค่อยมีการลดลงบางจุดบางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะหลังวันที่สิบเก้าเป็นต้นไป
ฝนจะอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่

ละเจ็ดสิบถึงแปดสิบคลื่นก็สูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ

ก็จะพบว่าคลื่นอยู่ที่ประมาณ๑๒เมตรเท่านั้น
แต่ว่าสถานการณ์ฝนจะอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่
ช่วงที่พายุค่อยเคลื่อนตัวผ่าน
ก็จะทำให้ฝนโอกาสมีมากขึ้นนะครับ
อยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

ในช่วงที่ผ่านมาอยู่ที่๑๔๐หกสิบของพื้นที่
ช่วงที่มีพายุเคลื่อนที่ผ่าน
ก็จะไปอยู่ที่ประมาณ๑หกสิบเจ็ดสิบของพื้นที่

คลื่นมีโอกาสสูงถึงสี่เมตรละทีเดียว
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ยังคงตกสม่ำเสมอนะครับ
การเกิดฝนยังคงเท่ากับช่วงที่

ก็คือ๑๔๐หกสิบของพื้นที่

ท่ามกลางการเคลื่อนตัวผ่านของพายุลูกนี้นะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ